คดีสิบตำรวจโทหญิงที่มีการทารุณกรรมอดีตทหารหญิงนะคะ ที่เมื่อวานนี้บอกว่าอาจจะต้องมีอีกคนนึงนะคะที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีอ่า
ปรากฏว่าวันนี้ค่ะผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วค่ะดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระทำความผิดอีกรายหนึ่ง
เป็นนุ่มคนสนิทที่ออกตัวทำร้ายร่างกายผู้หญิงทหารหญิงแทนหมู่หมวยสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ค่ะ
เพราะเหตุผลก็คือไม่อยากให้เจ็บมือนี่ค่ะวันนี้กันจอมพลังก็ไปนะคะ
พร้อมกับผู้เสียหายในคดีนี้เลยนะคะทนายไพศาลก็ไปด้วย
ไปที่สพชะอำเพื่อดำเนินคดีแจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติม
หนุ่มคนสนิทของหมู่หมวยค่ะในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายอย่างทารุณกรรม
คือคือเรื่องนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าเคยถูกใช้อาวุธปืนตบหน้า
เอาเท้าเหยียบเอาเครื่องช็อตตามร่างกายเอาไม้ตีอย่างน้อยห้าครั้ง
ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจผู้ชายคนนี้ลงมือทำร้ายด้วยเหตุผลว่า
ไม่ต้องการให้หมู่หมวยเจ็บมือ อื
นี้หนูว่ามันเป็นขั้นตอนของกระบวนการค่ะตอนนี้หนูแค่ต้องการความยุติธรรม
แล้วก็ความปลอดภัยของครอบครัวค่ะ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนิดนึง
ตอนเป็นทหารนี่อายุเท่าไหร่นะ ตอนนั้นหนูอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะที่วันนี้เขาไปแจ้งความเนี่ยนะคะก็เป็นคนละคนกับชายที่ถ่ายคลิป
โดนทำร้ายในห้องนะคะเพราะว่าอันนี้มีรายงานบอกว่าเป็นน้องชาย
ของนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดราชบุรีแล้วก็สนิทสนมกับหมู่หมวย
ในฐานะคนรู้ใจค่ะนะคะขณะเดียวกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีคำชี้แจงนะคะจากรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กับกรณีอายุของหมู่หมวยในขณะที่บรรจุเป็นตำรวจ
ที่ว่าอาจจะเกินหลักเกณฑ์รับสมัครเข้ารับราชการหรือไม่เนี่ยนะคะ
ก็เป็นคำอธิบายว่าเป็นการพิจารณาผู้มีคุณสมบัติ
ตามวุฒิขาดแคลนแม้อายุเกินสามสิบห้าปี
แต่มันจะมีข้อยกเว้นตามกฎกตรซึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางอาจารย์โต้ง
ซึ่งเป็นนักวิชาการชื่อดังได้ให้ความรู้กรณีระเบียบ
การคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการที่อายุอาจเกิน สามสิบห้า ปีว่า
ขึ้นอยู่กับระเบียบของหน่วยนั้นๆที่ขาดแคลนบุคลากร
เฉพาะด้านที่มีทักษะสูงซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญ
หรือผู้ที่มีคุณวุฒิเฉพาะด้านค่ะ
เพราะว่าขาดแคลนหรือคนที่รับเข้ามาเนี่ยมีความสามารถพิเศษ
เช่น เป็นนักกีฬาทีมชาติ นักตะกร้อทีมชาติได้เหรียญทอง
สร้างเกียรติประวัติคุณงามความดีประเทศชาติ
เราก็ได้ความรู้ใหม่นะคะเอากฎกตรมาให้คุณผู้ชมดู
มันจะมีรายละเอียดเรื่องนี้ระบุไว้ด้วย
เรื่องคุณลักษณะต้องห้ามของการเป็นตำรวจเรื่องอายุ
นะคะแล้วถ้าดูตรงนี้ในบรรทัศน์ที่ สิบห้า
จะพูดถึงสิ่งที่อาจารย์โต้งพูดไว้ก็คือว่า
ในกรณีหน่วยงานใดต้องการรับสมัครบุคคลที่อายุเกิน สามสิบห้า ขึ้นไป
ให้เสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติอนุมัติเป็นรายๆไป
ก็แสดงว่าอายุเกิน สามสิบห้า ก็มีการพิจารณาพิเศษรับเข้ามาได้ ครับ
ถ้ามีทักษะพิเศษหรือมีคุณสมบัติตรงกับที่ทางหน่วยงานเขาต้องการ
ทีนี้มันก็มีคำถามต่ออีก เกิดคำถามต่ออีกคุณณัฐพงศ์ นะคะ อ่า ครับ
กรณีของหมู่หมวยที่อาจจะได้รับการเสนอชื่อ
เพื่อเข้ารับการพิจารณาเข้ารับราชการเนี่ย คืออายุเกิน สามสิบห้า แน่แล้ว อืม
แล้วถ้ารับเข้ามาโดย คุณสมบัติพิเศษ หมู่หมวยมีทักษะสำคัญด้านใด ครับ
จึงได้รับการเสนอชื่อเข้ามานะคะ ก็คงจะต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆด้วยนะคะ ครับ